มาติดตามเหตุนี้ครับจากเรื่องของการถูกโกงค่าโดยสารแท็กซี่ใช่ไหม ใช่
ไปถึงเรื่องของการทำลายข้าวของกันได้ยังไงฮะ
ก็แน่นอนสิเพราะว่าพอโดนโกงมิเตอร์เสร็จแล้วเนี่ย
ผู้โดยสารเขาก็เลยหยิบแท็บเล็ตมาแล้วก็จะถ่ายเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
พอจะถ่ายเห็นแบบนี้โชเฟอร์เห็นแบบนี้ก็เลยเอาแท็บเล็ตของผู้โดยสารเครื่อง
เครื่องทิ้งจะทำลายหลักฐานนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปไปดูเหตุการณ์กันหน่อย
เกิดขึ้นแถวนี้เองแถวดินแดงรัชดาค่ะ
นี่นะครับ นั่งรถปกติอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลนะฮะ แต่ว่ารอบนี้นั่งไปถึง ยี่สิบ กว่ากิโล โดยที่ระยะทางเท่าเดิม แล้วก็เวลาที่เบอร์

ไง ตอบไม่ได้ฮะ แล้วก็เนี่ย

แล้ว เขียนใบ ลา ความ ที่มัน ผิด แต่เมื่อทำอย่างนี้ไม่ได้ ตอนนี้อยู่ในรถเลยครับ บอก เลย ขอให้อธิบายค่า แท็กซี่นะฮะไม่ ว่าระยะทางที่ แล้วฝาก เพื่อนไป ให้คุณครูหนู ขอ
ก็โกงระยะ ก็โกงได้ยังไงครับ อ้าวมิเตอร์มันเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะ
ว่าระยะทางมันวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ อ้าวก็ผมนี่มันรถบ้านมัน
พี่กำลังสร้าง ให้ตัวเองโดนจับเองนะ เดี๋ยวก่อน
ซี่มันเป็นมิเตอร์แท็กซี่ที่มันมาตรฐานนี่มันรถ มิเตอร์ เออตรง นี้ดีกว่า ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ตรงไหน ตรงไหน อ่า มันไม่เกี่ยวมาตรฐาน มาตรฐานมาตรฐานก็คือมันต้องระยะถูกต้องดิ ขยับไปอีกฮะ ตรงเนี้ยผมจะตรงเนี้ย หน้ายามเดี๋ยวผมจะได้บอกยาม

ลงไหมจะลงไหมเดี๋ยวผมทิ้งนะ

ฮะ เอ้ย จะลงไหม
คุณผู้ชมที่ดูตามจะเห็นบรรยากาศในรถแท็กซี่

ตึงเครียดสิตั้งแต่ตอนที่แม้ว่าจะเปิดเพลงดังก็ตาม

มันเครียดทั้งฝนก็ตกรถก็ติด
เพลงก็ดังผู้โดยสารก็เครียด
คนขับก็เครียด โอ้โหไปจนถึงตอนลงอะยิ่งของขึ้นกันใหญ่เลยนะฮะ ค่ะ ใช่เออ
ของขึ้นที่ว่านี้หมายถึงแท็บเล็ตปลิวด้วยนะคุณผู้ชม
ไม่รู้ว่าโดนเครื่องไปยังไงบ้างค่ะ
แต่ว่าเฟซบุ๊กนี้ที่ใช้ชื่อว่าพิเชษสหัสพิกซิเมน
เขาก็โพสต์ค่ะบอกว่าแท็กซี่คันนี้เป็นแท็กซี่ป้ายขาวโกงมิเตอร์

เพราะว่าเขาเรียกมาจากแถวซอยร่วมฤดีที่ถนนเพลินจิต
จะไปที่ซอยรัชดาพิเศษสิบเก้าแถวดินแดง
ระยะทางมันประมาณสัก สิบถึงสิบสอง กิโลเมตร
แต่ว่ามิเตอร์ของแท็กซี่มันจะมีบอกทั้งค่าโดยสาร
มิเตอร์มันขึ้นว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตร
เขาก็เลยแปลกใจว่าไอ้ที่มันเกินมาประมาณสักสิบกว่ากิโลเมตร

ปรากฏว่าก็มีการยื้อยุดแท็บเล็ตที่ผู้โดยสารถ่าย

ไม่รู้ว่าจะเป็นการทำลายหลักฐานหรือเปล่า
แล้วเขาพยายามที่จะให้รอปภ.

แต่รอปภก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือ

มันไม่ใช่เรื่องของผมคือรอปภบอกแบบนี้
ทีนี้เขาก็เลยไม่มีหลักฐานนะเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนรถแท็กซี่ใช่ไหม ใช่ค่ะแต่เขาก็บอกนะเขาปลอบอกว่าผมเนี่ยปลอดภัยดีผมไม่เป็นไรผมไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วผมเนี่ยจะไปแจ้งความที่โรงพัก ซึ่งการกระทำแบบนี้
คุณผู้ชมมันมีความผิดข้อหาก็คือแก้ไขดัดแปลงอุปกรณ์ส่วนควบ
หรือว่าดัดแปลงมาดมิเตอร์โทษปรับคือ สองพัน บาท
แล้วมันมีอีกข้อหาหนึ่งก็คือการเรียกเก็บค่าโดยสาร
หรือว่าค่าบริการเกินอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวง
ซึ่งโทษตรงนี้ค่ะปรับสูงสุดคือ ห้าพัน บาท
อันนี้เป็นโทษตามพรบรถยนต์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ
แล้วก็ต้องดูนะที่แท็กซี่เขาอ้างว่าเป็นรถบ้าน
มันหมายความว่ายังไงรถบ้านต้องติดมิเตอร์แบบไหนอย่างไรอะไรนะฮะ